มาฟังเรื่องการพยากรอากาศจากคุณคุปตนันครับ
สวัสดีทั้งสามท่านอีกรอบหนึ่งเลยครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
อย่างที่ได้ทิ้งท้ายไว้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
หลายคนกังวลเรื่องของการท่องเที่ยว

และที่คุณติดพวกเราไว้ติดคุณผู้ชมไว้
ว่าคุณจะมาเฉลยว่าเหตุอันใด
ฝนถึงชอบตกในช่วงสงกราน

แล้ววันนี้ฝนจะเป็นอย่างไร

สังเกตว่ามีกลุ่มเมฆเป็นเฉียงแบบนี้

เกิดจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก

ส่วนกลุ่มฝนที่จะเป็นพายุฤดูร้อนเนี่ยนะครับ

ตอนกลางของจีนคาดว่าหลังจากนี้จะค่อย
เขยิบลงมาเรื่อยนะครับส่วนเมืองไทยของเรา
เช้านี้ยังโล่งอยู่นะครับในกรุงเทพก็มีบางจุด
พื้นที่ตอนนี้ก็ตรวจสอบแถวบริเวณสวนหลวง
ประเวทพระขนงบางนาบางพลีสมุทร
สงครามนะครับก็ใครอยู่บริเวณดังกล่าว
อาจจะมีฝนโปรยปลายอยู่ออกจากบ้าน
ไปทำธุระต่างก็ตรวจสอบสภาพอากาศกันด้วย
ทีนี้เรามาคำนวณตลอดทั้งวัน
จะพบว่าหลังจากนี้เนี่ยนะครับ

จะทำให้หลักวันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ปีกตะวันตก
ส่วนใหญ่นะครับที่จะได้รับอิทธิพลจากฝนที่จะเข้ามาปกคลุม
สังเกตว่าส่วนใหญ่ก็จะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ

แล้วก็บริเวณพื้นที่ตามแนวชายฝั่งภาคใต้ฝั่งอันดามัน

ทีนี้ครับวันพรุ่งนี้สังเกตดีด้านบนเนี่ยนะครับ
จะเริ่มมีการเคลื่อนที่เข้ามาของกลุ่มฝนครับ
เป็นกลุ่มฝนที่จะทำให้เกิดพายุฤดูร้อนเนี่ยนะครับ
เคลื่อนมาจากบริเวณพื้นที่ภาคอีสานครับ
ก็จะเข้าปกคลุมในพื้นที่เมืองไทยของเรา

หลังจากนั้นก็จะค่อยเขยิบไปบริเวณปีกตะวันตกของประเทศไทยนะครับ
ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ครับ
กลุ่มฝนที่มาพร้อมกับลมหนาวนี้ก็จะลงไปบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ

ใครจะไปเที่ยวทะเลก็อาจจะต้องระวังกันหน่อยนะครับ
ฝนอาจจะทำให้เกิดคลื่นลมแรง
โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชสุราธานีภูเก็ตพังงากระบี่นะครับ
ใครที่ไปท่องเที่ยวบริเวณดังกล่าวก็ตรวจสอบสถานการณ์ฝนด้วย
ทีนี้หลายคนสงสัยเอ๊ะวันสงกรานฝนจะตกหรือเปล่านะครับ
ถ้าหากเราคำนวณต่อไปเรื่อยเนี่ยนะครับ
สังเกตว่าหลังจากช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ฝนค่อนข้างที่จะโล่งนะครับ

เขา ดันลงมาบริเวณทางตอนล่างสักส่วนใหญ่นะครับ
แล้วก็ฝนเนี่ยนะครับคาดการณ์ว่าจะโล่งแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงประมาณวันที่สิบสาม

กลับมาอีกรอบหนึ่งถ้าหากเราดูเป็นฝนที่เข้ามาจากทางอีสาน
เป็นกลุ่มฝนที่เกิดจากลมหนาวพัดมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ซึ่งก็จะทำให้มีลักษณะความแปรปวนสภาพอากาศเกิดขึ้น
ดังนั้น สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เนี่ยนะครับ
อาจจะต้องระวังหน่อยหลายจุดหลายพื้นที่มีโอกาสเกิดฝน
ใครที่จะไปเล่นน้ำสงการก็คงต้องติดตามสภาพอากาศด้วย
นี่คือการคาดการณ์แบบคร่าวดูจากปัจจัยณขณะนี้
ยังไงช่วงใกล้เรามาอัปเดตให้กับทั้งสามท่าน
ไปถึงคุณผู้ชมได้ติดตามกันอีกครั้งหนึ่งแน่นอนครับ